จะร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
และร้านที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะเป็นร้านแกงน้ำเคยแห้งหรือไตปลาแห้งหรือแกงพุงปลาแห้งนะคะคุณผู้ชม
เป็นร้านของคุณอัญชิตถาแก้วโกมลนะคะเขาขายแกงน้ำเคยแห้งอาหารใต้บ้านๆเลยรสเด็ดรสจัดเผ็ดจัดจ้าน
แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูนะมีทั้งน้ำพริกใบทำมังปลาย่างเป็นน้ำพริกแบบเดียวกับกับน้ำพริกแมงดานาค่ะ
ใส่ปลาย่างคั่วแห้งแล้วมันจะมีกลิ่นแบบคล้ายๆแมงดานา กลิ่นหอมๆเป็นเอกลักษณ์อะค่ะแล้วก็มีน้ำพริกลูกปลานาทอดกรอบด้วยมีลูกปลานาทอดกรอบคลุกขมิ้นแล้วก็มีหมูทุบอุ้ยเยอะแยะมากมาย
ซึ่งสินค้าทุกอย่างคุณต้องสั่งล่วงหน้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการผลิตตามออเดอร์ที่คุณสั่งส่วนใครที่โอ้ดูแล้วหิวอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอและว่าถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้
ง่ายเลยค่ะเพียงแค่ถ่ายภาพสินค้าของท่านมาเป็นภาพนิ่ง สองถึงสาม ภาพ
หรือถ่ายเป็นคลิปความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดชื่อสินค้าสถานที่ตั้งช่องทางจัดจำหน่ายราคา
นี่ครับคุณผู้ชมครับเราจะช่วยกันรีวิวแล้วก็โปรโมทสินค้าของท่านฟรีนะ
ผมบอกตรงนี้นะใครไปเก็บตังค์กับคุณเนี่ยจะมารีวิวโปรโมทสินค้ากับไทยรัฐ
นั่นคือมิจฉาชีพผมจะบอกแบบนี้เพราะว่าไทยรัฐทีวีเราโปรโมทให้ฟรีจ้า